เป็นญาติกันแท้เป็นลูกพี่ลูกน้องกันครับ
กลางดึกเอาน้ำมันใส่ในขวดน้ำอัดลมครับพี่มิ้วคุณผู้ชม
แล้วมาเทราดญาติกำลังหลับสนิทเลย
เทน้ำมันราดใส่ตัวเสร็จปุ๊บจุดไฟลุกพลึบ

โชคดีว่าคนในบ้านช่วยกันดับไฟไว้ได้ทัน
แต่แผลเต็มตัวเลยครับเดี๋ยวลองดูนะฮะ
นี่คือสภาพจุดเกิดเหตุมีแต่รอยไหม้เต็มไปหมดครับ

ผิวหนังของเขาเนี่ยหลุดลอกแบบนี้เลยครับ

แล้วเขาร้องแบบทรมานร้องฮือโฮแบบนี้ครับ

น่าเห็นใจมากคงปวดแสบปวดร้อนทรมานนะคะ

เป็นชาวอาข่าเป็นกลุ่มชาติภัณฑ์อาขาครับ

นายอาห้าอายุ ยี่สิบแปด ปี อาห้านี่เป็นชื่อของลูกพี่ลูกน้องของคนเจ็บ
เป็นญาติกัน จู่ๆกลางดึกคืนที่ผ่านมาครับ
บุกเข้าไปในห้องนอนของคนเจ็บยามวิการ
เอาน้ำมันการ์ดใส่ในขวดน้ำ อัดลมเป็นขวดพลาสติก ใส อันนี้ เป็น ที่ใช้ของ เฮียครับ
หลังจากนั้นเอาไปราดแล้วทิ้งขวดไว้แบบนี้ครับ
ราดน้ำมันเสร็จปั๊บจุดไฟเผาลุกพลึบกะว่าเอาให้ตายทั้งเป็น
แล้ววิ่งหนีไปเลยครับคนก่อเหตุยังตามตัวไม่ได้นะครับ
โชคดีมากว่าญาติญาติซึ่งนอนอยู่ในบ้านหลังเดียวกันแต่คนละจุด
เห็นเหตุการณ์แล้วเอาผ้ามาดับไฟ
หลังจากนั้นแจ้งกู้ภัยแจ้งตำรวจสพแม่ยาวมาตรวจสอบครับ
นำคนเจ็บส่งโรงพยาบาล ล่าสุด ข้อมูลทางการแพทย์บอกว่า
แผลไฟไหม้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของร่างกายเลยครับพี่มิ้วคุณผู้ชม
ต้องผ่าตัดรักษาบาดแผลดมยาครับคือโปะยาสลบ
ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลแล้วส่วนนายอาเจอครับเป็นน้องเขยคนเจ็บเล่าให้ฟัง
เขาบอกเขานอนอยู่ข้างนอกตรงนี้กับเมียและลูก แล้วคนก่อเหตุเดินผ่านเข้าไปในห้องประตูสีขาวเข้าไปเสร็จปั๊บแล้วก็จุดไฟเลยครับ ค่ะ
มารู้อีกทีคือไฟลุกพลึบแล้วคนเจ็บวิ่งออกมาบอกช่วยด้วยช่วยด้วยเขาก็เลยเอาผ้าห่มมาโปะโปะโปะเพื่อดับไฟ
หลังจากนั้นรีบแจ้งเจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือครับ
เป็นพี่ชายของเมีย
นอนตรงนี้เลยครับนอนอยู่กับลูกด้วยครับลูกสี่ขวบครับ โอ้ แล้ว
ระหว่างนั้นก็คือเขาเขาอยู่เขาก็โบกมาอย่างนี้เหรอ?
ใช่ครับเดินเข้ามาทางนี้เลยครับถือขวดขวดนี้เลยครับ

เนี่ยครับ แบบนี้เลยครับ ก็ถือเข้าไปข้างผมไม่รู้ว่าคือทำอะไรไม่รู้
แต่ว่าเห็น เห็นทีคือไฟลุกแล้ววิ่งออกมาเลยครับ
มานอนนี่ผมก็เอาผ้าผมเนี่ย ดับไฟ
ส่วนแม่ของคนเจ็บนะครับบอกว่ายังตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เมื่อคืนนี้เนี่ยแม่นอนแยกห้องกันกับลูก
ลูกก็เลยเจ็บอยู่คนเดียวไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าแม่นอนด้วยเนี่ย
จะเจ็บด้วยหรือเปล่าแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมลูกพี่ลูกน้อง
คนที่ก่อเหตุต้องทำแบบนี้อยากให้ตำรวจจับให้ได้โดยเร็วครับ
ตำรวจสภแม่ยาวบอกว่าตอนนี้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบบ้านหลังที่เกิดเรื่องนะครับ
คนก่อเหตุบุกเข้ามาประตูหลังบ้าน แล้วในบ้านนั้นมีสองห้องนอนแล้วก็มีโถงตรงกลาง
ญาติเขานอนอยู่นะครับคนเจ็บนอนอยู่คนเดียว
แม่น้องสาวน้องเขยแล้วก็ลูกของน้องสาวน้องเขยนอนอยู่อีกจุดหนึ่ง
ตอนนี้กำลังไปตามตัวคนก่อเหตุที่บ้านเขาครับ
อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันระแวกแถวนั้นครับพี่มิ้วคุณผู้ชม
เตรียมยื่นสารขออนุมัติหมายจับยังไม่ระบุข้อหา
เดี๋ยวมีความคืบหน้าเพิ่มเติมจะรายงานให้ทราบต่อไปว่าทำไมต้องทำกันแบบนี้ครับ
โอ้โหแล้วลักษณะการก่อเหตุแบบนี้มันโหดร้ายเกินไปนะคะ